ใครที่ติดตามอาการป่วยของคุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณอยู่นั้นนะคะ
บอกเลยว่ามาคราวนี้ใจชื้นขึ้นหน่อยค่ะ
ครอบครัวบอกเลยว่ายิ้มออกกันหน่อยกับข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าวันนี้มีข่าวดีเพิ่มขึ้นค่ะ
คุณอาสามารถลืมตาพูดสื่อสารได้นะคะ
แล้วก็คุณหมอถอดท่อช่วยหายใจออกแล้วค่ะ
หลังจากที่คุณอานอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลรักษาตัวมานาน สิบสี่ วันนะคะคุณผู้ชม
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะบันเทิงไทยรัฐโทรศัพท์สอบถามไปยังคุณสิริโชคสอนสุพรรณ

คุณสิริโชคแจ้งข่าวดีกับเราบอกว่าเมื่อคืนนี้ค่ะคุณหมอได้แจ้งข่าวซึ่งเป็นสัญญาณที่ดี
บอกว่าคุณพ่อเนี่ยลืมตาแล้วก็พูดได้แล้ว
แม้ว่าเสียงจะค่อนข้างแหบนอกจากเนื่องจากการใส่เครื่องช่วยหายใจเป็นเวลานานนะฮะ
วันนี้เดิมทีคุณหมอจะนัดว่าจะเจาะคอคุณพ่อเพื่อช่วยให้การหายใจสะดวกมากขึ้น
แต่หลังจากที่เมื่อวานถอดท่อช่วยหายใจแล้ว
คุณพ่อสามารถหายใจเองได้ดีค่ะแล้วก็สะดวก
วันนี้ก็เลยไม่จำเป็นจะต้องเจาะคอ
พอคนในครอบครัวรู้ก็ดีใจกันมากเลยล่ะค่ะ อืม อืมนะคะก็
ว่าคุณอานะคะจะดีวันดีคืนค่ะแล้วก็ทางครอบครัวนะคะเขาก็เชื่อว่า
เป็นเพราะว่าผลบุญที่ครอบครัวนี้นะคะได้เดินทางไปทำบุญไหว้พระ
แล้วก็ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ต่างให้กับคุณอาสอนเพชรนั่นเองค่ะ
ใช่นะคะยอดกระถิ่นนะคะหนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนะคะเป็นตัวเลขที่สวยงามมากจริง

แฟนคุณอาสอนเพชรเนี่ยบอกว่ารอคอยให้คุณอากลับมาร้องเพลงบนเวทีด้วยนะคะ